มาต่อกันที่พุทธิรัฐรัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์นะคะ
นักขี่ม้ามาราทอนของไทยค่ะก็คว้าแชมป์ประเภทบุคคล

ทำเวลาไป สี่ ชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที ห้าสิบ วินาทีนะคะ
ส่วนอันดับที่สองในรายการนี้ค่ะเป็นของวิภาวันพาวิทยาลาภค่ะ
ที่ทำตามหลังแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้นเอง
ส่วนอันดับที่สามนะคะตกเป็นของนักขี่ม้าหนุ่มจากมาเลเซียค่ะ
มูฮามัติอิสยามุดดินบินดาอุดค่ะ